คุณผู้ชมครับเราตามความคืบหน้าของคดีที่ผู้ชายคนหนึ่งนะครับ
ถูกยิงเสียชีวิตกลางงานศพนะฮะในพื้นที่วัดนางหลาดนางหลาดนะครับ
อยู่ที่หมู่ห้าตำบลโคกสบ้าอำเภอนายงจังหวัดตรังนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยทางญาติเขาก็ต้องออกมาชี้แจงนะฮะ
โดยชี้แจงผ่านทีมข่าวของเราบอกว่า ผู้ตายเนี่ยไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับคดีสำคัญ
คดีที่มีเงื่อนงำหรือถูกพาดพิงว่าเคยไปยุ่งเกี่ยวกับแก๊งค้ายาเสพติดอะไรทั้งสิ้น
แล้วก็ขอความเป็นธรรมในเรื่องนี้ด้วยนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำวันที่สิบเจ็ดกันยายนที่ผ่านมานะครับ
นายอำนวยเพชรรัฐอายุสี่สิบแปดปีถูกคนร้ายยิงเสียชีวิตกลางงานศพนะฮะ
ในระหว่างนั้นเนี่ยนายอำนวยกำลังนั่งคุยล้อมวงอยู่กับ ญาติญาตินะฮะประมาณสี่คนในโต๊ะเดียวกันนะครับ
มาที่งานศพของหลานชายในวัดนะครับ แล้วปรากฏว่าอยู่ดีก็มีคนร้ายนะครับที่ขับรถเข้ามานะฮะ
แล้วก็เปิดกระจกรถนะครับใช้ปืนติดกล้องเล็งเล็งเข้ามาแล้วก็ยิงเข้ามาที่กลางหลังของนายอำนวย
กระสุนเข้าไปสามนัดนะครับ ทะลุขั้วหัวใจด้วยเสียชีวิตคาที่เกิดเหตุเลยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่วัดนางหลาดในพื้นที่หมู่ห้าตะมนโคกสบ้าอำเภอนายงจังหวัดตรัง
ตามรายงานข่าวเนี่ยบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยคาดว่าคนร้ายตั้งใจที่จะมาสังหารนายอำนวย
เพราะว่าเป็นหนึ่งในสิบเป้าหมายแรกที่ตำรวจกับทหารเชิญตัวไปสอบสวนในพยาน
ในคดีคนร้ายลอบเผารถแล้วก็ยิงคนงานก่อสร้างของบริษัทแห่งหนึ่ง
ในโครงการปรับปรุงผิวจราจรในพื้นที่มูลค่านี่ก็สองล้านเจ็ดแสนกว่าบาท
หรือบางกระแสข่าวก็บอกว่าเกี่ยวข้องกับแก๊งค้ายาเสพติดคดียาเสพติดอะไรหรือเปล่า
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราตามคดีนี้นะครับ
โดยไปที่งานศพของนายอำนวยนะครับก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับ

ซึ่งพี่สาวของนายอำนวยได้เปิดใจกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
บอกว่าจนถึงวันนี้ก็ยังคงมั่นใจว่าน้องชายของเธอ
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีสำคัญในพื้นที่อะไรทั้งสิ้น
แล้วก็รู้สึกเสียใจมากด้วยกับข่าวที่ออกมาบอกว่าน้องชายของตัวเธอนั้น
มีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
หรือว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีลอบวางเพลิงเครื่องจักรกล

ทั้งที่วันเกิดเหตุที่มีการยิงคนงานก่อสร้างเสียชีวิต
ก็คือสิบหกสิงหาคมที่ผ่านมา
น้องชายเนี่ยนอนอยู่ที่บ้านเนี่ยตามปกติเลย
วอนไปยังสื่อที่นำเสนอข่าวไม่เป็นความจริง

ตอนนี้ทางครอบครัวกำลังปรึกษากันเรื่องการฟ้องร้อง
ดำเนินคดีกับสื่อที่เสนอข่าวไม่เป็นจริง
แล้วก็ยืนยันว่าจะไม่เผาศพน้องชาย
จนกว่าจะได้รับความเป็นธรรมในคดี
ครัวเป็นยังไง โอ้ยแย่มากเลยเนาะแย่มากเมนเป็นลมทุกวันเมนจ้ามวันเลยไม่กินข้าวที่ ซึ่งปีก็เหมือนกินกินไม่ อืม
น้องเออข้าววนมัดกินไม่ลงแต่ถ้า
คดีจนถึงที่สุดนั่นแหละแล้วพี่ไม่ได้เป้ายังไม่เป้าก่อนไม่จะวัดติด
เดือนทิพย์เลยนะยังไม่เป้าก่อน อืม ต้องเป้าไป
ก็ไม่ได้เลยแต่เดียว ก็คืออันนั้นต้องให้ตำรวจ ต้อง
ส่วนในลูนี้ว่าเคย
เป็นคนบงการ ใครเป็นคนทำ ไม่จะมาเอาตาซี่ตาซ่าเอาเป๋ไป
ตัว เอาไปมาปิดคดีแบบนี้มันไม่ได้
พี่สาวของผู้เสียชีวิตยังบอกด้วยนะคะว่ายอมรับค่ะว่าที่ผ่านมา ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วเนี่ย
น้องชายเคยเกเรมาก่อนแต่เขาก็ได้ชดใช้ถูกคุมขังในเรือนจำไปแล้ว
พอออกมาก็ทำอาชีพรับจ้างกรีดยางไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งกับใคร
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องชายครอบครัวมองว่า
คนร้ายอาจจะคิดว่าน้องชายเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องเลยถูกยิงปิดปาก
ซึ่งตอนนี้ทุกคนในครอบครัวยังทำใจไม่ได้นะคะ
ไม่คิดว่าเรื่องแบบนี้จะมาเกิดกับคนในครอบครัว
ทีมข่าวของเราก็รู้มาว่าวันนี้ค่ะทางตำรวจชุดสืบสวนสพนายง
ก็เดินทางไปสอบปากคำญาติของผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมด้วยนะคะ
เมื่อวานนี้สอบพยานในที่เกิดเหตุไปแล้วหลายปาก
ก็เลยมีการสอบปากคำเพิ่มเติมต่อเนื่องในวันนี้ค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกชัยโรธโพปฐมนะครับท่านภูมิกับการสพนายง
วันนี้ก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่ขอให้รายละเอียดอะไรมากนักนะครับ
เนื่องจากเกรงว่าจะมีผลต่อรูปคดี
เรื่องต้นยังสรุปไม่ได้ว่าสาเหตุที่นายอำนวยถูกยิงเสียชีวิตนั้น

แต่มุ่งไปที่เรื่องความขัดแย้งของคนนอกพื้นที่
เนื่องจากนายอำนวยไม่ใช่คนในพื้นที่เกิดเหตุ
แล้วก็จากการสอบสวนนั้นไม่พบประวัติความขัดแย้งกับคนในพื้นที่อะไรด้วย
ตอนนี้ตำรวจกำลังรวบรวมพยานหลักฐาน
กำลังตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดที่ใกล้จุดเกิดเหตุ
เพื่อค้นหารถต้องสงสัยจะได้เร่งคลี่คลายคดีกันต่อไป
เพราะว่ากล้องหน้าวัดนี่ก็เสีย
ก็ต้องไปดูจุดอื่นว่าคนร้ายขับรถไปทางไหนอะไรยังไง
ก็เห็นแค่ว่าเป็นรถเก๋งสีดำที่คนร้ายขับมา
แล้วก็ยิงเปิดทางด้วยตอนหนีไปนะคะ